ไปดูคลิปหนึ่งอยู่ที่จังหวัดบุรีรำนะผู้หญิงคนหนึ่งครับ
เป็นเจ้าของรีสอร์ทถูกสองสามีภรรยาบุกเข้ามาในบ้าน
ฝ่ายภรรยาชี้หน้าด่าแล้วก็ตบหน้าเขาด้วยเธอก็งงมาก
มันเกิดอะไรขึ้นอะ ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน งงเป็นไก่ตาแตกเนอะ
ตอนนี้ยังไม่รู้สาเหตุเลยว่ามาตบฉันทำไม

แต่ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยนะ
ผู้ชายคนที่เดินเข้ามาเนี่ยคุณผู้ชมน่าจะจำได้
เขาเคยเกิดเหตุการณ์ที่เอาลูกจ้างผู้หญิงไปขังไว้ในกรง

เคยเกิดขึ้นมีคดีความก่อนหน้านี้ไปแล้ว
แต่ล่าสุดฝ่ายภรรยาเขาเป็นคนบุกเข้าไปตบนะฮะ
ชาวเน็ตเนี่ยก็แชร์คลิปนี้เป็นเหตุการณ์ที่ภรรยาของชาวต่างชาติคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นเจ้าของสถานสงเคราะห์สัตว์นะคุณผู้ชม
ยืนอยู่ที่บริเวณทางเข้ารีสอร์ทแห่งหนึ่งที่อำเภอบ้านกรวดที่จังหวัดบุรีรัมย์
ก่อนที่ฝ่ายผู้หญิงซึ่งเป็นเจ้าของรีสอร์ทเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาที่บ้านเขา
จากนั้นภรรยาของชาวต่างชาติรายนี้ปรีเข้าไปชี้หน้าด่าเขาอยู่ในคลิปเห็นไหม เอามาแล้วเนี่ยมาแล้ว
มาแล้วลูกศรสีแดงเนี่ยชี้หน้าด่าเขาเสร็จปุ๊บมีการโต้เถียงสักพักหนึ่ง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สี่มิถุนายนนะฮะ
อย่างที่ผมบอกไปว่าก่อนหน้านี้ฝ่ายตัวสามีคนที่เข้ามาเนี่ย

เป็นเจ้าของรีสอร์ทอายุสี่สิบเก้าปีท่านนี้
ชื่อเขาบอกเขาเป็นเจ้าของรีสอร์ทนะฮะ
เขาก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เธอเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ออกไปทำธุระ

ทำไมมีสองสามีภรรยาไปยืนดักรออยู่
จริงแล้วเนี่ยผู้ก่อเหตุเนี่ยอยู่ห่างบ้านเธอไปสักประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
จากนั้นผู้ก่อเหตุเข้ามาชี้หน้าด่าแล้วก็ปรีเข้าไปตบเลยไม่ทันตั้งตัวเลย
งงไปหมดตกใจมากเพราะไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ
ยืนยันเลยว่าไม่เคยมีปัญหากับผู้ก่อเหตุมาก่อน
ก็เลยเอาคลิปนี้ไปแจ้งความไว้
ต้องการจะเอาผิดผู้ก่อเหตุทั้งเรื่องของการทำร้ายร่างกายทั้งเรื่องของการบุกรุกนะครับ
มันไม่แน่ชัดอันนี้ให้เป็นกระบวนการของ ทาง กฎหมายเจ้าหน้าที่เข้าไปนะคะแต่ว่าพี่ก็อยากบอกด้วยว่า พี่โดนตบในบ้าน ถ้อยคำหยาบคายมาก แล้วก็ ถึงเขาจะให้สัมภาษณ์ยังไงก็มันก็ไม่สมควรอยู่แล้วค่ะที่จะมาทำร้ายร่างกายเราอย่างนั้น
ถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงในคลิปนะเขาด่ากันค่อนข้างจะหยาบคายเหมือนกันนะ
นะครับเจ้าของรีสอร์ทก็บอกว่าอยากให้ตำรวจเนี่ยเอาผิดกับคู่กรณีตามกฎหมายอย่างถึงที่สุด
เพราะว่ากลัวจะไม่ปลอดภัยเดี๋ยวจะบุกเข้ามาอีกนะฮะ
ตอนนี้ก็ทางด้านของตำรวจมีการเรียกผู้ก่อเหตุเข้าให้ปากคำแล้ว
แต่ว่าไม่ขอให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวก็อ้างบอกว่าติดธุระบ้าง
เพราะเมื่อไหร่จะให้ข้อมูลเองอะไรประมาณนี้นะฮะ
ซึ่งเราก็ยังไม่ทราบต้นสายปลายเหตุเลยนะครับ